คุณผู้ชมอย่าคิดมากถือซะว่าเราพาไปไหว้พระนะฮะ
ไปขอบุญขอโชคขอลาบส่วนตัวเลขเป็นผลพลอยได้เอาละกันนะคะ
ที่จะพาไปอีกจุดหนึ่งก็คือวัดใหม่ชัยมงคลในพื้นที่
บ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้โอ้โหชาวบ้านไปเยอะเลยค่ะไหว้พอไหว้พอหอมปาก
หอมคอนะคะขอโชคขอลาบทำพิธีขอเลขเด็ด
จากต้นตะเคียนขนาดใหญ่สองท่อนอายุนับร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านตั้งชื่อว่าปู่คำกับย่าทรัพย์ ปู่คำเนี่ยมีความยาวเก้าเมตร
ตรเก้าสิบสี่เซนติเมตรขนาดเส้นรอบวงสองเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตร
ส่วนย่าทรัพย์เนี่ยยาวหกเมตรสามสิบเซนติเมตร
ขนาดเส้นรอบวงหนึ่งเมตรสามสิบสอง แปดสิบสองเซนติเมตรนะคะ
ซึ่งในพิธีขอเลขเด็ดเนี่ยนี่ไงที่กำลังจะบอก
ชาวบ้านเล่าบอกว่า เจ้าที่เนี่ยเป็นชีปะขาว
มากระซิบบอกว่างวดนี้แปดห้าแปด โหหลายคนเนี่ยบอกว่า
ขนลุกขนพองเลยนะคะ มากระซิบบอกว่าแปดห้าแปดอะ
หู ข้างหูเลย เอาดูกันต่อนะคะทีนี้ไปดูเจ้าย่าตะเคียนทอง
วังจำป่าเฮียอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบกันตั้งแต่ช่วงเช้าแหละนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองชาวบ้านค่ะได้ขอให้บุคคลสำคัญ
เดี๋ยวบอกว่าทำไมถึงเป็นบุคคลสำคัญนะชื่อว่าพ่อเท่าสมพรปาลี
อายุเจ็ดสิบสามปีเป็นคนดูแลสาร พ่อพ่อมาจุดทูบ
ขอเลขเด็ดจากเจ้าย่าตะเคียนทองให้หน่อยเพราะเชื่อกันว่าเจ้าย่าตะเคียนทอง
ให้เลขเด็ดอยู่นะแต่จะต้องให้ผ่านพ่อเท่าสมพร
จากนั้นพ่อเท่าสมพรค่ะรับปากชาวบ้านโรยแป้งหาตัวเลขเลย
ซึ่งหลังจากที่เพ่งพินิษฐ์กันหลายรอบจากแป้งเนี่ยนะ
ตัวเลขที่ทุกคนเขาบอกว่าเห็นจากการรูปคลำต้นตะเคียน
เจ้าย่าตะเคียนทองเนี่ยเขาบอกตรงกันก็คือหนึ่งห้าสามสองสี่ค่ะ
ต่อเลยนะคะคุณผู้ชมพาไปอีกหนึ่งจุดวัดศรีเมืองมูล
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนี่ค่ะชาวบ้านไปกันเยอะมาก
ไหว้ขอโชคขอลาบขอพรจุดทูปกันแบบนี้ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
พร้อมกับสิ่งที่ไม่เคยลืมเลยก็คือส่องหาเลขเด็ด
เพื่อจะนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
โดยตะเคียนทองต้นนี้อายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรแปดสิบสี่เซนติเมตรความยาวสิบหกเมตรด้วยกันค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมโรยถูแบบนี้ส่องหาเลขเด็ด
หลายคนบอกว่าเห็นนะแล้วสิ่งที่แต่ละคนเห็นเนี่ยคือ
จริงเวลาเขาโรยเนี่ยเขาต่างคนต่างโรยต่างคนต่างถู
แต่พอมาพูดเนี่ยเฮ้ยปรากฏว่าเลขมันตรงกันเลยฮะ
จริงป่ะ หกห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองห้าเจ็ดสองห้าหก ห้าห้าเจ็ด ค่ะ
อ้าวห้าเจ็ดมาอีกแล้วเหรอเออเอออะว่าต่อไปค่ะ
วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนครปฐมนะคะคึกคัก
นักเสี่ยงโชคหลังจากที่เปิดวัดให้นักเสี่ยงโชคได้เข้าไปได้
เขาก็ไปกันเยอะแยะคึกคักค่ะโดยเฉพาะจุดที่มีเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนเงิน
ตะเคียนทองความใหญ่เนี่ยสามคนโอบเลยนะ
อายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีค่ะนางจินดารัฐสะทองคำอายุห้าสิบแปดปี
สุพรรณบอกว่าตั้งใจมาขอเลขเด็ดจากการเสี่ยงเซียมซีและใช้แป้งโรยต้นตะเคียน
เธอบอกว่าเธอเห็นตัวเลขนะแปดห้าเจ็ดลอยขึ้นมา
และบอกว่าถ้าถูกรางวัลสมใจจะนำชุดไทยมาถวายแม่ตะเคียนอย่างแน่นอน
นี่คือความคึกคักของฝั่งผู้ซื้อเลขเด็ดมาดูฝั่งผู้ขายกันบ้างค่ะ
จุดนี้จะมีจุดที่เขาวางขายลอตเตอรี่เป็นจุดจุดเต็มวัดไปหมดเลยนะ
ผู้ค้าลอตเตอรี่ร่วมร้อยแผงได้กลับมาขายกันเหมือนเดิม
ทั้งยังนำเลขเด็ดของงวด สิบหก มีนาคมที่ผ่านมามาเป็นเลขเด็ดของงวดที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าหลายคนมาตามหาค่ะอยากจะตามเลขเดิมสักหน่อยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเก้าเจ็ดสี่ เก้าหนึ่งสี่และเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ
ต่อเนื่องที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนักเสี่ยงโชคมากันตรึมเลยค่ะ
ไปไหว้ขอพรในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ
ตัวแทนของครอบครัวนี้ที่พูดคุยกับเราก็คือ นายปภาพรอเรืองเอก
บอกว่า พาครอบครัวมาแล้วก็สิ่งที่ติดไม้ติดมือมาด้วยก็คือ
น้ำแดงประทัดมาแก้บนแก้บนต่อพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเหง
หลังจากที่งวดสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาถูกเลขท้ายสองตัวเจ็ดเจ็ด
ได้เงินไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะก็เลยต้องมาแก้บนแบบนี้นะคะ
พอแก้บนเสร็จปุ๊บรับหน้ากากอนามัยที่เป็นยันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ
ก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์เอาล่ะอีกรอบหนึ่งเผื่อได้เผื่อโดนนะคะ
นี่คุณผู้ชมดูค่ะ ชัดชัด ชัดตัวเลขเดิมมาอีกแล้วอะ
ศูนย์สองสามห้าเจ็ดเก้า เออ เอาจากที่เห็นตัวเลขชัดชัด
ไปดูเรื่องของแปลกกันแล้วก็ไปตีความกันเองนะคะ
สับปะรดที่ปลูกไว้ในสำนักสงฆ์ป่าแสงธรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราช
มันมีความแปลกเกิดขึ้นรูปร่างหน้าตาเขาบอกคล้ายหัวใจเลย
นอกจากนี้แตกหน่อที่เรียกว่าจุกเยอะด้วยโดยแต่ละจุกขนาดเท่าๆกัน
ซ้อนเรียงกันจนแน่นนับได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบจุด เมื่อชาวบ้านทราบข่าวค่ะ
ไปขอขอดูนะขอหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพี่ดูหน่อย
หน้าตาเป็นแบบนี้เขาบอกไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไปหาเลขเด็ดด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวจะถึงละ สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ
เชื่อว่าสับปะรดแปลกนี้น่าจะให้โชคได้อ่าชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมพาไปอีกสองที่นะคะตั้งใจตั้งใจค่ะ ตั้งใจ
อีกที่หนึ่งคือที่จังหวัดสงขลาคุณค่ะคราวนี้มาดูเรื่องโอ้โหยังพูดไม่ทันขัดคำเลย
งูเห่าตัวใหญ่มากตัวยาวเกือบสองเมตร
ถนนหอยมุกเขตเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วจะบอกว่าดูสิ
มันชูชันคอนั่นสู้นะสู้นะมันสู้นะคะ สู้กู้ภัยค่ะกู้ภัยก็ต้องใช้เวลาเหนื่อยหน่อยนะคะ
ออกแรงหน่อยสุดท้ายจับได้นะคะใส่กระสอบถุงปุ๋ยไปแบบนี้
บางคนก็บอกว่าบ้านเลขที่และดูทะเบียนรถกู้ภัยด้วยดีกว่านะคะ
อันนี้งูเห่าใช่ไหมที่สงขลาทีนี้มาดูตัวเงินตัวทองค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็ทีมอาสาสมัครกู้ภัยต้องโรยตัวลงไปในบ่อน้ำ
บ่อน้ำตรงจุดนี้ลึกกว่าสิบเมตร
ไปจับตัวเงินตัวทองที่มันเคราะห์ร้ายมากตกลงไป
ตกลงไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วอะนี่นี่โรยตัวไปแบบนี้นะคะ
นั่นไงนั่นไงต้องเอาเชือกคล้องมันขึ้นมานะคะ
ทำเป็นบ่วงแล้วก็เอามันขึ้นมาค่ะบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ย
อยู่ข้างบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่ห้าตำบลหนองกระทุ่ม
อาสาสมัครกู้ภัยใช้เวลาสักประมาณนี้ไงสามสิบนาทีก็ช่วยมาได้นะคะ
ปลอดภัยแล้วนะคะน้องอาการปลอดภัยค่ะ
พบว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรง สงสาร
หมดเรี่ยวแรง วัดหน่อยมาวัดกันหน่อย
ความยาวของลำตัวเนี่ยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัม
หลังจากนี้ก็ต้องไปปล่อยคืนให้มันกลับไปอยู่กับธรรมชาติต่อไปนะคะ
ส่วนเราก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสิบหกมีนาสิบหกอะไรนะ
สิบหกพฤษภา สิบหกพฤษภาอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ได้อะไรไปบ้างก็หวังว่าจะได้อะไรบ้างสักอย่างจากเบรกนี้เนี่ยนะคะ